และอีกหนึ่งกรณีที่ต้องรอติดตามเหมือนกันก็คือคุณโตศักดิ์สิทธิ์
จำได้ไหมคะก่อนหน้านี้เขาออกมาทวิตค่อนข้างเดือดเลยทีเดียวผ่านโซเชียลนะคะ
กรณีที่มีแอปพลิเคชันส่งของแอปหนึ่งเนี่ย
เขาบอกว่าส่งของแล้วของเนี่ยหายไปกับคนส่งหายไปกับพนักงานส่งค่ะ
หลังจากนั้นพี่โตเองได้พยายามติดต่อไปยังคอร์เซ็นเตอร์แล้ว
แต่ได้รับคำตอบว่าให้ไปแจ้งความเอาเอง นั่นแหละ
ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้หนุ่มโตได้โพสต์อัปเดตกรณีนี้เอาไว้นะคะ
ว่าตอนนี้เนี่ยได้ของคืนแล้วค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งมาจากการรวบรวมข้อมูลเองของทีมงาน
และการช่วยเหลือของตำรวจสนโชคชัยสี่
เจ้าตัวตัดสินใจไม่เอาความนะคะ
เพราะเห็นว่าคนส่งของเนี่ยสำนึกผิด
และยังฝากไปถึงผู้ให้บริการ
ว่าควรสกรีนคนก่อนรับเข้าทำงานด้วย
และอยากให้แสดงความรับผิดชอบเมื่อเกิดปัญหา
ก่อนจะทิ้งท้ายถึงคนที่มีความคิดจะกระทำความผิดแบบนี้นะคะว่า
อย่าย่ามใจนะอย่าคิดว่าทำผิดแล้วจะไม่มีใครเห็นนะคะ

แต่หลายคนก็มองว่าอ้าวแล้วถ้าไม่ใช่โตล่ะ
ของจะได้คืนแบบนี้ไหมถ้าเป็นคนอื่นคนทั่วไปอะไรแบบนี้
แต่จริงอันนี้โตเขารวบรวมข้อมูลด้วยตัวเอง
ที่เขาบอกเราไปแจ้งความเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องให้เครดิตกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ช่วยตามนะ
ส่วนแอปพลิเคชันนี้ก็คุณโตไม่ได้กล่าวถึง
ฝากถึงนะคะช่วยสกรีนคนหน่อยก็แล้วกันเนาะ
บอกว่าจริงเหมือนแบบปลาเน่าตัวเดียวมันทำให้เหม็นทั้งเค
จริงบางคนคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้อะไรแบบนี้ก็ได้